มาต่อกันที่ความเคลื่อนไหวของนักกีฬาไทยนะครับ

เผยความคืบหน้าการเตรียมความพร้อมก่อนที่นักกีฬาไทยนะครับ
โดยนาธนาบอกว่าจากการที่เดินทางไปประชุมคณะนักกีฬา
ประเทศฟิลิปปินส์ช่วงต้นเดือนที่ผ่านมา
ได้บทสรุปว่าบ้านพักนักกีฬาเสร็จไปแล้ว แปดสิบ
คาดว่าจะเสร็จสมบูรณ์ช่วงเดือนตุลาคมนี้
กำชับทัพนักกีฬาให้เผื่อเวลาในการเดินทางไปแข่งขัน

เนื่องจากเวลานี้ทางฟิลิปปินส์กำลังมีปัญหาในเรื่องของเศรษฐกิจ
การแข่งขันครั้งนี้เจ้าภาพยืนยันจัดแข่งขัน
ชนิดกีฬารวม ห้าร้อยสามสิบ รายการ